สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าในระยะ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะทางตอนบนของประเทศไทยยังคงมีอากาศเย็นค่ะแต่ภาคอื่นๆเนี่ยอากาศร้อนอบอ้าวจะร้อนสุดๆเนี่ยในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะก่อนที่หลังจากนั้นค่ะจะมีฝนหลงฤดูพัดเข้ามาหรือที่ชาวบ้านเรียก

สิ่งปลูกสร้างว่ามีความแข็งแรงพอหรือยังค่ะ ส่วนที่สหรัฐอเมริกาคุณผู้ชมคะฝนตกนำประเทศไทยไปแล้ว ที่รัฐแคลิฟอร์เนียค่ะ เกิดดินสไลด์
จนนี่คุณผู้ชมคิดภาพขับรถไปอยู่ดีๆ เจอดินสไลด์ลงมาแบบนี้อันตรายมากๆนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าในช่วงนี้
ค่ะแคลิฟอร์เนียยังเผชิญกับฝนที่ตกหนักอยู่ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ